ปัญหาจากสาวสวยสองคน
เจ้าของสถาบันเสริมความงาม
ก่อนหน้านี้เคยลงหุ้นทำร้านด้วยกัน
และทีนี้นะคะก็เกิดปัญหาเรื่องของการทำร้าน
ก็เป็นธรรมดาแหละหุ้นส่วนเขาต้องความเห็นไม่ตรงกันนะคะ
แต่ทีนี้มันเป็นปัญหาใหญ่ปัญหาโต

และคนที่แยกออกมาเขาบอกว่า
เขาถูกอดีตหุ้นส่วนมารุมทำร้ายร่างกาย
โดยอดีตหุ้นส่วนบอกว่าเขาเรียนแบบร้าน
มีการสอดแนมสินค้าในร้านลอกเลียนแบบ
จากสินค้าเดิมซึ่งเคยร่วมลงทุนด้วยกัน
ไปสืบราคาผลิตภัณฑ์บริการ
ว่าเท่าไหร่บ้าง มีอะไรบ้าง
มีสูตรอะไรบ้างจนนำมาสู่การทำร้ายร่างกาย
คนที่ถูกทำร้ายร่างกายนะคะเข้าให้ข้อมูลเพิ่มเติม

ส่วนสาวคู่กรณีก็บอกเตรียมเอาหลักฐานเนี่ย
ไปให้กับตำรวจเหมือนกัน
เธอบอกว่าที่ระบุว่าถูกรุมทำร้ายแปดคนเนี่ย
คู่กรณีบอกไม่จริงวันนั้นมีแค่สองคน
แต่ก็ยอมรับนิดนึงนะบอกทำไปด้วยความโมโหจริง
ไม่ถึงขั้นรุมเยอะขนาดนั้น
ก็ยังคงภาคเศษแบ่งรับแบ่งสู้ทำจริงแต่ไม่ถึง
แต่ก็ทำแต่ก็ทำนะ
จากกรณีที่คนที่ถูกทำร้ายร่างกาย
ก็คือนางสาวปริมรตาใจสุขอายุสามสิบปี
เจ้าของแอลวาคลินิกเสริมความงาม
คลินิกนี้อยู่ในซอยเพชรเกษมหกสิบ
นะคะมีการโพสต์ทั้งเป็นคลิปแล้วก็เป็นภาพนิ่ง
ระบุว่าถูกผู้หญิงคู่กรณีอดีตหุ้นส่วน
เปิดร้านเสริมความงามกับพวกรวมแปดคน

ในวันแรกของการเปิดคลินิกใหม่ ยี่สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมา
แล้วก็เปิดเผยถึงสาเหตุน่าจะเกิดจากความอิจฉา
เปิดเผยว่าที่ผ่านมาตัวเองนะคะถูกข่มขู่มาตลอดเลย
ขู่ฆ่าขู่อุ้มรวมทั้งมีการยัดยา
โดยสาวคู่กรณีอ้างว่าสามีเป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่
ซึ่งล่าสุดนะคะคนที่ถูกทำร้ายร่างกาย
เข้าพบพนักงานสอบสวนอีกครั้งที่สนบางบอนค่ะ
ให้ปากคำเพิ่มเติมหลังจากที่ก่อนหน้านี้

บอกว่านอกจากตัวเองถูกรุมทำร้ายร่างกายแล้ว
แฟนนุ่มซึ่งเป็นชาวต่างชาติถูกรุมต่อยด้วยเหมือนกันนะคะ
หลังจากนั้นเธอบอกว่าพอเหตุการณ์ชุนละมุนเกิดขึ้น
ส่งผลกระทบต่อธุรกิจด้วย
เพราะลูกจ้างสองคนมาขอลาออกทันทีเลย
บอกว่าไม่กล้ามาทำงานแล้วกลัวถูกรุมเหมือนเจ้าของร้าน

ซึ่งเธอบอกว่านี่แหละมันเดือดร้อน
ร่างกายก็บาดเจ็บจิตใจก็ห่อเหี่ยวไม่กล้าทำงาน
และที่สำคัญธุรกิจก็กำลังจะซุดตัวลงด้วย
เพราะว่าลูกจ้างก็ไม่อยากมาทำงานด้วยแล้วนะคะ
เธอยืนยันว่าแฟนของคู่กรณีเป็นผู้มีอิทธิพลจริงแม้
คู่กรณีจะบอกว่าแฟนไม่ใช่ผู้มีอิทธิพล

บอกว่าเป็นคนมีอิทธิพลย่านวัดม่วง
และตัวเองนี่แหละเคยถูกขู่ฆ่ามาแล้วค่ะ

วันที่พิมเข้าไปที่โรงพักนะคะ
เดมก็บอกว่าพี่มามีเรื่องกับผู้มีอิทธิพลนะ
ช่วยพิมหน่อย
เขาก็บอกว่าไม่มีหรอกผู้มีอิทธิพลน่ะ
ไม่ฮะเราเราบอกเราบอกชื่อเขาไปเปล่าครับทางทาง

มาแค่ผู้หญิงนะคะผู้ชาย
ก็มาเขาก็พูดอะว่าเขามีนายเป็นใคร มันก็ทำให้เราไม่กล้า เพราะปิมไม่ได้มีพวกอะไร ไม่ได้รู้จักใคร ก็แค่คนทำงานกลับบ้าน ชีวิตไม่ได้มีอะไร
คนที่ถูกรุมทำร้ายร่างกายนะคะ

ชื่อคุณปริมระตาที่เรียกตัวเองว่าปริมปริมเนี่ยนะคะ
บอกว่าวันนี้จะเอาผลการตรวจร่างกาย
และคลิปจากกล้องหน้ารถไปมอบให้กับตำรวจเพิ่มเติมด้วย
ช่วงประมาณบ่ายสอง ด้านคู่กรณีกันบ้างนะคะ ชื่อว่านางสาว
ขออภัยนะคะนางธิดารัฐดาราตาย
เป็นเจ้าของคลินิกเสริมความงามอีกแห่งหนึ่ง
ชื่อว่าคลินิกธิดารัฐ
ออกมาชี้แจงข้อมูลเหมือนกันนะคะ
เปิดเผยแบบนี้น่าจะเกิดจากความขัดแย้ง
จากการทำธุรกิจร่วมกันก่อนหน้านี้
โดยในวันที่เกิดเหตุทางฝ่ายคู่กรณีหมายถึงคุณปริม
ติดต่อเข้ามาคุณปริมติดต่อเธอมานะ
ติดต่อบอกว่าเข้ามาคุยกันหน่อย
เคลียร์ปัญหาที่เกิดขึ้นหน่อย
แต่พอไปถึงแล้วเธอบอกว่าพูดคุยมันตกลงกันไม่ได้

พูดคุยกันไม่รู้เรื่องของขึ้นแล้วนะคะ
ก็เลยทำให้เกิดเหตุการณ์ทำร้ายร่างกายขึ้น
อีกหนึ่งอย่างที่เธอยืนยันกับทางเจ้าหน้าที่นะคะ
บอกว่าสามีไม่ใช่ผู้มีอิทธิพล
หรือสามีไม่เคยไปอุ้มฆ่าใครด้วยค่ะ
จากปกติเนี่ยเขาตอนที่คุยกันไว้เนี่ยเขาจะให้เราอะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์แต่พอไปไปมาๆเขาเหลือ
เปอร์เซ็นต์ เป็นผลประโยชน์ตรงนี้ด้วยแล้วก็เป็นเรื่องวันหยุดที่เราเราเราเรา
ซีเรียสมากซึ่งเราเราไม่ไหวเราก็ปรึกษาแฟน คือลักษณะเหมือนให้เราร่วม

ไว้ว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วมาลดเหลือ ยี่สิบห้าใน
สัญญาถูกไหมคะ อะไรอะพี่เอิญ ถูกต้องค่ะ อยากจะชี้แจงว่าไม่
เป็นความจริงค่ะที่ว่าข่มขู่แต่เราเป็นคนที่พูดจา

จากสถานเสริมความงามแห่งแรก

เกี่ยวกับเรื่องของสัดส่วนเกี่ยวกับรายได้
สัดส่วนการถือหุ้น มันไม่ กันยังไง
มันไม่ตรงมันไม่ตรงกับที่เคยพูดคุยกันไว้ในสัญญาเนี่ยนะคะ
นอกจากนี้นางสาวธิดารัฐยังยืนยันด้วยว่า
เหตุการณ์ที่มีการรุมทำร้ายร่างกาย
ก่อนหน้านี้บอกว่าไปกันแปดคน
แล้วก็ในนั้นหนึ่งในแปดมีผู้ชายด้วย
เป็นผู้ชายที่สวมหมวกกันน็อกตามที่ปรากฏในคลิป

ช่วงเกิดเหตุไม่มีผู้ชายเลยนะ
ไม่มีผู้ชายที่มีการกล่าวอ้าง
สวมกันน็อกมารุมทำร้ายร่างกายเหมือนที่ถูกกล่าวหา
วันเกิดเหตุมีเพียงสองคน
ฝั่งของคุณธิดารัฐช่วงชุลมุนเท่านั้นเองเนี่ย
ทนายก็เอาคลิปมาเปิดให้ดูช่วงการแถลงข่าวนี้นะคะ
แล้วก็กล่าวขอโทษกับสิ่งที่ทำไป
เพราะก็ทำลงไปจริงแหละ

เพราะระงับอารมณ์โกรธไม่ไหวนะคะ
โกรธมากเหมือนถูกหลอกใช้

ฟังเสียงอีกครั้งนะคะสำหรับคุณธิดารัฐค่ะ

ทางคุณธิดารัฐเองนะคะบอกว่า สิบนาฬิกาวันนี้
จะเข้าพบพนักงานสอบสวนที่สนบางบอน
เพื่อชี้แจงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ขณะที่ตำรวจนะคะก็คือพันธ์ตำรวจเอกนรัฐ
มูลศาสตร์สาธรณ์ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาล
บางบอนเปิดเผยว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วก็สอบปากคำผู้เสียหายและพยานในที่เกิดเหตุ
เพื่อเตรียมแจ้งข้อกล่าวหาเบื้องต้นกับผู้ก่อเหตุว่า
ร่วมกันทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ
รวมทั้งจะต้องรอผลจากแพทย์นะคะ
ที่รักษาเสร็จเรียบร้อยแล้วมาประกอบการพิจารณา

ในข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้บาดเจ็บสาหัสหรือไม่
ซึ่งคดีนี้รู้ตัวผู้ก่อเหตุชัดเจนเพราะว่ามันเป็นคลิป
จะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายและไม่มีใครเป็นผู้มีอิทธิพล
หากผิดก็ต้องถูกดำเนินคดีไม่ละเว้นค่ะ

เงินเรื่องของธุรกิจมันไม่เข้าใครออกใครนะ